ถึงปัญหาโคมลอยยังคงมีกันอยู่นะคะว่า
ว่าจะมีการออกมาห้ามให้ปล่อยโคมลอยหลังสามทุ่มเท่านั้น
แล้วก็มีการเลื่อนไฟล์ทบินให้อยู่ในบริเวณเวลาก่อนที่จะถึงสามทุ่มนะคะ

เป็นผู้ที่อ้างว่าเขาเป็นนักบินนะคะ
บอกว่าถ่ายภาพได้มุมจากเครื่องบิน
ที่มีโคมลอยมาติดอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
วรากรพิพัฒน์เนี่ยที่อ้างว่าเป็นนักบินในสายการบินแห่งหนึ่ง
ก็ได้เผยแพร่ภาพที่ถ่ายจากเครื่องบิน
แล้วก็มีโคมลอยอยู่ด้านนอกเครื่องค่ะ

ใครมาเชียงใหม่วันนี้หลบให้ทันนะครับ
ทำให้สังคมออนไลน์เนี่ยวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากนะคะ
ว่าในจังหวัดเชียงใหม่มีการฝ่าฝืนข้อกำหนดเวลาปล่อยโคมลอย
ทำให้มีโคมลอยไปรบกวนการบินค่ะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ก็ได้ตรวจสอบการปล่อยโคมในเทศกาลลอยกระทง
พบว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ
ฝ่าฝืนการปล่อยโคมลอยในเวลาห้ามเป็นจำนวนมาก
โดยทางจังหวัดเนี่ยห้ามไว้ไม่ให้ปล่อยก่อนเวลาสามทุ่ม
แม้ว่าจะใช้เครื่องขยายเสียงในการประกาศห้ามก็ตาม
แต่ว่าประชาชนก็ยังคงปล่อยลอยกันเต็มท้องฟ้านะคะ
ซึ่งโคมลอยบางลูกเนี่ยก็ลอยไปติดต้นไม้แล้วก็เกิดไฟลุกไหม้

แล้วก็ตามถนนเกือบทุกสายในตัวเมืองเชียงใหม่
และตามเสาไฟฟ้าก็มีซากโคมไฟลอยมาตกเป็นขยะอยู่เกลื่อนไปหมดเลยค่ะ

ก็แจ้งว่าในช่วงเทศกาลลอยกระทง
มีสายการบินทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
เลื่อนแล้วก็ยกเลิกเที่ยวบินจำนวนมาก
ส่วนที่เหตุที่เกิดจากโคมลอยเนี่ย
ยังไม่มีรายงานเข้ามาในท่าอากาศยานเชียงใหม่นะคะ

เจ้าหน้าที่ก็อาจจะดำเนินการปราบปรามได้ไม่ทั่วถึง